ชายภูมิครับมีนักเรียนหญิงคนหนึ่งชั้นมสามนะครับ

ที่บ้านสะแต้ตะบนช่องสามหมออำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชัยภูมิ พอมาถึงจุดเกิด
เหตุมีเด็กนักเรียนหญิงคนหนึ่งขี่รถจักรยานยนต์อยู่เลนกลางเปลี่ยนเลนตัดหน้ากระชั้นชิดแม้จะบีบแตร่เตือนแต่ก็เหมือนไม่ได้ยินเสียง
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นทำให้น้องตองอายุ สิบห้า ปี
นายแสวงพันธ์สง่าอายุหกสิบสามปีคนขับรถกระบะระบุว่า
กำลังเดินทางไปร่วมงานศพญาติ

เห็นผู้เสียชีวิตขี่รถจักรยานยนต์แซงรถเก๋งคันหน้า

แต่จู่รถจักรยานยนต์กลับข้ามมาเลนขวาสุด
พยายามบีบแตร่เตือนก่อนจะเกิดอุบัติเหตุขึ้น
เพื่อนของน้องตองผู้เสียชีวิตบอกว่า

เพราะพ่อแม่ไปทำงานรับจ้างอยู่ที่จังหวัดสระบุรี
ก่อนเกิดเหตุกำลังไปรับเพื่อนที่อยู่อีกหมู่บ้าน
เพื่อนำงานไปส่งครูก่อนจบมสาม

น้องตองได้โพสต์ข้อความลงในเฟซบุ๊คส่วนตัว

หลังเกิดเหตุเจ้าหน้าที่คุมตัวคนขับรถกระบะ
ไปสอบปากคำและดำเนินคดีตามกฎหมาย

เสียหลักชนรั้วบ้านริมถนนสายดอนแก้วป่าเดือ
ในพื้นที่บ้านดอนแก้วตำบลดอนแก้วอำเภอสารพี

ภายในรถพบนายชาคริสทองมาอายุ ยี่สิบเอ็ด ปีเสียชีวิต

ก่อนเกิดเหตุพยายามแซงรถยนต์และรถจักรยานยนต์

จึงทำให้รถของนายชาคริสเสียหลักพุ่งชนรั้วบ้าน

แล้วทะลุเข้าไปชนประตูบ้านอีกหลังหนึ่ง

ส่วนที่จังหวัดกาลสินเกิดอุบัติเหตุรถส่งน้ำแข็ง
ชนกับรถจักรยานยนต์บนถนนเรียบคลองชลประธาน
เส้นทางห้วยศรีทนบ้านหามแหตะบนพลทอง

คนขับขี่รถจักรยานยนต์ได้รับบาดเจ็บ

มีบาดแผลที่ใบหน้าและตามร่างกาย

ขี่รถจักรยานยนต์เลี้ยวออกมาจากซอยเรียบคลอง